มาดูโควิดสิบเก้าที่มาในแวดวงการเมืองนิดนึงค่ะ
วันนี้มีการประชุมกรรมธิการป้องกันและปราบรามการทุจริตประพฤติมิชอบ
สภาผู้แทนรัศดรพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นประธานในการประชุม
แล้วก็มีนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพหานครพักพลังประชารัฐ
คือเขาอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงที่จะติดโควิดสิบเก้าเพราะเขาไปร่วมประชุมกับเจ้ากรมสวัสดิการทหารบก

ไปสนามมวยลุมพินีหกมีนาคมดังนั้นนายศิระเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัวเฝ้าระวังสิบสี่วัน
แต่นายศิระก็ไปร่วมประชุมแล้วก็ตำหนิพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ว่า เรียกประชุมทำไม
เรียกประชุมทำให้คนมารวมตัวกันแล้วเสี่ยงเนี่ยเขาก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ติดโควิดสิบเก้า

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วถ้าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงคุณต้องกักตัวแต่คุณมาเนี่ยคุณก็ทำผิดนะ
เนี่ยคุณก็ทำผิดนะ ก็เลยมีการเถียงกันอยู่แบบนี้นะคะ เออมันก็งง
เนี่ยค่ะคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่ากรรมธิการอย่าไปกังวลเรื่องโควิดสิบเก้าให้มากจนเกินไป
บอกว่าตัวเองโอ้โหผ่านอะไรมาเยอะปราบรามก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เทือกเขาภูพานอายุเจ็ดสิบแล้ว
ใกล้ตายแล้วจะกลายวันนี้จะตายวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ไม่กลัวตายแล้ว
หมายถึงตัวท่านใช่ไหมหมายถึง ตัวท่านไม่กลัวตาย
คือท่านอะเจ็ดสิบ ท่านอะเจ็ดสิบไม่กลัวตาย

เลยเตือนนายศิระไงบอกว่าก็ถ้าตัวเองรู้ว่าเสี่ยงติดโควิดสิบเก้
แล้วมาประชุมทำไมอะ ทำไมไม่กักตัวสิบสี่วันอะ
มีความผิดตามพรบโรคติดต่อนะเนี่ย
ครับ ไปตรวจแล้วแล้วก็ยังมาเอะอะมะเทิงจะไปนู่นไปนี่ไปเผยแพร่
ทั่วไปก็ไม่เป็นไรแต่ยังจะมาบอกมีเรื่องจะ
เขามีที่นั่งอยู่นี่อยู่ไหมป้ายชื่ออยู่
ยังบอกว่าวันนี้จะมีเรื่องปรึกษา
ขอมานั่งใกล้ประธานนะครับ
ให้ไปอ่านกฎหมายโรคระบาดดู นะ
พวกนี้เป็นสอสอแต่ไม่รู้กฎหมายลำบากนะ
ส่วนนายศิระว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าความนี่เห็นว่าหน้าแดงเนี่ยคือ
น่าจะมีอาการหรือไม่ก็ยังไม่ทราบเลย
เนี่ยเนี่ยจริงนี่นี่ ร้อนจริงนะลองลองจับที่
ก็เกือบเกือบสามสิบเจ็ดแต่ว่าอะไรสำคัญกว่าสองเนี่ย
ไม่สนองนโยบายของรัฐหรือไม่
แล้วนักข่าวตกใจเลยนะนักข่าวคือถอยแบบห่างเมตรหนึ่งอะ

แล้วเหมือนจะขยับไปนั่งข้างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ด้วยไง
ที่ประชุมแต่สุดท้ายนายศิระเนี่ยไปตรวจแล้ว
ผลการตรวจโควิดสิบเก้าบอกว่าไม่ติดเชื้อนะคะ
แต่ต้องนับระยะวันที่เธอท่านเจ้ากรมด้วยใช่ไหมไป
แต่อย่างไรก็ตามก็ถือว่ากลุ่มเสี่ยง
ต้องกักตัวสิบสี่วันแต่ก็ไม่กักตัวนี่ไง